กลายเป็นคลิปที่แชร์กันอย่างมากมายในโลกออนไลน์นะครับ
เมื่องูตัวหนึ่งได้เลื้อยขึ้นไปบนโรงพักแล้วก็จะฉกผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนโรงพักนะครับ
แต่ว่าชายคนนี้ก็สามารถจัดการงูไว้ได้อย่างอยู่หมัด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอผู้ชายคนนี้มานะครับ

เห็น งูเลื้อยมาผมก็ตกใจผมภาวะกัน ผมก็ ยกเท้าผมก็พุ่งพุ่งใส่ผมเข้าหาผมเลย ผมก็ เอาเท้าไปเหยียบ อ๋อ เหตุการณ์สุดระทึกเกิดขึ้นที่สถานีตำรวจภูธรไผ่โทน อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
โดยในคลิปจะเห็นว่านายสุกิจยอดตาคำชายเสื้อสีส้มกำลังนั่งรอตำรวจ
จู่มีงูสิงยาวเกือบสองเมตรเลื้อยมาจากข้างประตูทางเข้า
ขึ้นมาบนโรงพักแล้วตรงไปหา

ที่เขาหันมาเห็นพอดีทำให้หลบได้ทัน
นายสุกฤตเป็นพนักงานขับรถขนน้ำของหมวดการทางร้องกวาง
บอกว่าเมื่อวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ขณะนั่งรอเสมียนประจำวันคัดสำเนาอุบัติเหตุ
ก็เห็นงูเลื้อยตรงมาทำท่าเหมือนจะฉก
จึงใช้เท้าข้างที่เจ็บจากอุบัติเหตุก่อนหน้านี้กระทืบไปหลายครั้งเพราะความลืมตัว
และใช้มือจับงูไว้ทั้งที่ไม่เคยจับงูมาก่อน
พันตำรวจโทเฉลยรัฐพวงผัวพันธ์สารวัตรสอบสวนสพไผ่โทนบอกว่า
เรื่องที่แชร์กันในคลิปเกิดขึ้นที่นี่จริง
ยืนยันว่าโรงพักที่นี่สะอาดไม่สกปรกจนมีงูมาอาศัย
แต่สาเหตุที่งูขึ้นมาโรงพักเพราะน่าจะเกิดจากช่วงนี้เป็นฤดูแรง
งูอาจจะหาที่เย็นอาศัยเพราะด้านหลังของโรงพักเป็นป่า
ส่วนคลิปที่นำไปเผยแพร่ก็ได้ส่งไลน์ต่อกันในกลุ่มเพื่อน
ไม่คิดว่าจะเป็นที่สนใจ และเชื่อว่างูตัวดังกล่าวเป็นงูเจ้าที่
ที่ผ่านมาเรามีการพิธีทำบุญพุทธาภิเษกเบิกเนตรพระ พระประจำโรงพักนะครับก็เมื่อวันที่สี่แล้วนี่ งูเข้ามาวันที่แปดได้สี่ห้าวันงูเข้ามาคงจะเป็นงูเจ้าที่หรือไม่ให้โชคให้ลาภ ด้านผู้เชี่ยวชาญทางด้านงูระบุว่า
แม้คลิปจะเห็นไม่ค่อยชัดมากนัก

พวกหนูกิน มองไม่เห็นคนที่นั่งอยู่
เพราะสายตางูไม่ได้ละเอียดชัดเจนมากมายนัก
จนเมื่อเข้าใกล้จึงรู้ว่าที่นั่งอยู่คือมนุษย์
มันจึงมีท่าทางที่เริ่มกังวล
โดยสังเกตที่มันเริ่มพยายามเลื้อยหลบเข้าด้านข้างและ
ตัว แต่ชายในคลิปสังเกตเห็นเลยตกใจยกขาหลบ
การเคลื่อนไหวเป็นสิ่งเร้าให้งูคิดว่าเราจะต้องโจมตีมัน
มันจึงพุ่งฉกเพื่อป้องกันตัว
เนื่องจากงูชนิดนี้มีพฤติกรรมการป้องกันตัวที่โหดมาก
อาจดูก้าวร้าวน่ากลัว
แต่ความจริงแล้วไม่เป็นอันตรายเลย
แถมแกล้งตายได้น่าทึ่งทีเดียว
คลิปนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
แม้จะชื่นชมในความมีสติของชายในคลิป
แต่บางส่วนบอกว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องตลก
หากคนที่นั่งอยู่เป็นเด็กสตรีหรือคนชรา

เพราะดีที่ชายคนดังกล่าวตั้งสติเอาตัวรอดได้ทันท่วงที ข่าวไทยรัฐทีวี